คุณผู้ชมครับ พาไปที่อายุทยามีเรื่องราวบีบหัวใจมาก
คือครอบครัวนี้พ่อแม่ลูกเขาอยู่อาศัยด้วยกันในบ้านหลังนี้
ปรากฏว่าแม่เนี่ยมีโรคประจำตัวเบาหวาน ตั้งแต่อายุประมาณสักสิบขวบ อืม
แล้วพอห้าปีที่แล้วมีโรคไตเพิ่มขึ้นมา
อยู่บ้านกับลูกครับลูกเป็นผู้หญิงอายุห้าขวบ
ปรากฏว่าน่าจะโรคกำเริบ และสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับมีอาการชัก
แล้วกัดลิ้นตัวเองและสิ้นใจตายภายในบ้าน
ลูกสาวห้าขวบทำยังไงดีเห็นแม่อาการแปลก
คือน้องมีสติมากนะน้องชมพู่คุณผู้ชมกดโทรศัพท์โทรบอกพ่อ
ซึ่งพ่อเนี่ยทำงานอยู่ทันทีที่พ่อรู้นี่พ่อช็อกมาก
ตั้งสติแล้วบอกว่าหนูไปตามป้าในหมู่บ้านนะ
ที่เขามีร้านขายของอยู่ให้มาช่วยดูก่อน
แล้วพ่อรีบบิดรถกลับมาบ้าน
โอ้โหมาถึงคือเมียตายแล้ว

ที่บ้านหลังนี้ครับพบร่างของคุณจริยาอายุสามสิบห้าสิ้นลมแล้วนะครับ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้าย
สภาพเตียงหมอนทุกอย่างก็เหมือนกับมีคนนอนมีคนใช้อยู่ปกติ
และนี่ครับ มีถุงน้ำเกลือมีอุปกรณ์การฟอกไตอยู่ภายในบ้านด้วย
ทันทีที่สามีผู้ตายมาถึงมันมีภาพสะเทือนใจมากน้องชมพู่คุณผู้ชม
ผู้ชายเสื้อสีส้มแขนยาวเนี่ยครับ
เดินเข้ามาในบ้านคือร้องไห้มาเลย
แล้วมีลูกสาวอยู่ใกล้ลูกสาวอายุห้าขวบนะฮะ
กอดทั้งปลอบลูบหัวพ่อบอกพ่อไม่เป็นไรนะอย่าร้องอย่าร้อง
น้องบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ เดี๋ยวแม่ก็กลับมา
ด้วยความไร้เดียงสาของเด็กนะห้าขวบนะครับ
วินาทีนั้นคือทั้งชาวบ้านเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยนักข่าวเอ่ยก็สุดจะสงสารครับเนาะ
คือสามีผู้ตายเนี่ยชื่อว่าคุณพีรพันธ์นะครับ เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า ค่ะ
คือเขากับเมียเนี่ยรักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วอะ อืม
คบกันมาตั้งแต่สมัยมสามนะคุณผู้ชมน้อง ชมพู่ นานมาก
ตั้งแต่สมัยมสามแล้วเขาก็รู้ว่าเมียเขาไม่ค่อยแข็งแรงตั้งแต่เด็กแล้ว
คือตอนสิบขวบเนี่ยเมียเขาป่วยเบาหวานเขารู้ข้อมูลนี้
แต่ที่มีอาการโรคไตเนี่ยเพิ่งมีเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเองครับ
สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเขาก็เลยเป็นเสาหลักของครอบครัว
ในการวิ่งออกไปทำงาน ผู้ชายคนนี้ทำงานในกรุงเทพนะครับ ค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อยุธยานะ นาทีที่รับสายจากลูกอะเขารีบบิดรถจากกรุงเทพ
ไม่คิดชีวิตเพื่อจะไปให้ทันดูใจเมียแต่สุดท้ายไม่ทันครับ เขาต้องมาทำงานขับไรเดอร์ในกรุงเทพหารายได้เสริมจะถึงบ้านสักสี่ห้าทุ่ม หรือไม่ก็เที่ยงคืนกลางวันเนี่ยเมียจะอยู่กับลูกสาว
ปกติลูกไปโรงเรียนก็จะมีรถรับส่งหลังจากนั้นกลับมาก็อยู่ดูแลกันแม่ลูกนะครับ
แล้วพ่อก็จะกลับมาตอนดึกหน่อยเสียใจด้วยครับ
ในเบื้องต้นก็คาดว่าอาจจะโรคประจำตัวกำเริบแล้วก็ช่วยไม่ทันสุดท้ายเสียชีวิต
ครอบครัวไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนอกจากความรักที่ดูแลกันมาตั้งแต่สมัยมสามแล้ว
บ้านหลังนี้น้องชมพู่คุณผู้ชมเป็นบ้านที่ผู้ตายเนี่ยเขาก็ฝันอยากจะมีบ้านสักหลัง
ด้วยกัน ทำงานเก็บเงินจนซื้อบ้าน และอีกหนึ่งฝันของผู้ตายคือถ้าวันหนึ่งเธอไม่อยู่แล้ว
เธอบอกเลยว่าร่างฉันน่ะอุทิศให้โรงพยาบาลนะ ก็มีการประสานกับทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เอาไว้ก่อนหน้านั้นด้วยนะครับก็คืออย่างน้อยๆเมื่อสิ้นลมไปแล้วยังอุทิศร่างให้เป็นกุศลกับคนที่อยู่ข้างหลัง
เสียใจด้วยจริงครับและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้คุณพีรพัฒน์เพื่อดูแลลูกสาววัยห้าขวบต่อไปด้วยนะคะ